กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณลุงปู่นะครับ

เรามาเอาใจช่วยกับการตอบคำถาม

รับ หนึ่งพัน บาท

รับ หนึ่งหมื่นบาท

รับหนึ่งแสนบาท

ถึงหนึ่งล้านบาท
ล้านบาทอยู่ไม่ไกลจริงนะครับคุณลุง

ผมและทีมงานรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
เอาใจช่วยครอบครัวคุณลุงอยู่
คนละข้อละข้อละข้อเท่านั้นเองนะครับ

เพราะฉะนั้นตั้งใจตอบคำถามให้ดีนะครับ

ผมขอเชิญลุงปูขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ดูแลดีแล้วก็ต้องทำงาน

ทำห้ากินคนเดียวนี่เราต้องดูแล

หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเด็กเนี่ย
ถ้าขาดผมไปสกลนี่มันอยู่กันไม่ได้
ถ้ายังทำไว้อยู่ก็ต้องทำไป

ก็เพื่อครอบครัวพวกลูกหลานพวกนี้แหละ
ลุงจ๋า เดี๋ยวผมจะมีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง

เรื่องเนี่ยลุงปูจะต้องเลือกตอบก่อน
เป็นเรื่องแรกและข้อแรก
แต่การเลือกเนี่ยนะครับมีผลมาก
เพราะว่าถ้าเลือกพลาดลงไปสักข้อนึงเนี่ย

เพราะฉะนั้นลุงต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่า
ในห้าเรื่องนี้ ลุงจะตอบเรื่องไหน
แล้วเรื่องไหนจะเหมาะกับใคร

เรามาดูคำถามทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามมีทั้งหมดห้าเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งภาษาอังกฤษ
เรื่องที่สอง อำเภออูทอง
เรื่องที่สาม หลวงพ่ออู่ทอง
เรื่องที่สี่ หนุมาน

จังหวัดสุพรรณบุรี

คำถามที่ทางรายการตั้งขึ้นมานี้นะครับ
ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของครอบครัวนี้
แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวของลุงปู่ทั้งนั้นเลยนะครับ

ลุงปูเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ลุงปู่เลือกตอบเรื่องอำเภออูทองเป็นข้อแรกครับ
ลุงปูเกิดที่อำเภอนี้ไหมครับ

โอ้มีที่มาที่ไป
ที่อำเภออูทองของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างลุงพอจะทราบไหมครับ
ที่ดังๆอำเภออู่ทองเหรอก็ที่ท่องเที่ยวก็มี
เขาดิสลักผุห้างนาคเข้าอำเทียม วัดเข้าพระ เขาทำเสื้อ
รู้จักวัดเขาดีสลักไหมครับ

วัดนี้มีชื่อเสียงเรื่องอะไรครับลุงพอจะบอกได้ไหม

แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะก็คือรอยพระพุทธบาท

รอยพระพุทธบาทที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตรงกลางฝ่าพระบาทหรือฝ่าเท้าบนรอยพระพุทธบาทสลักเป็นรูปอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ธรรมจักร
ตัวเลือกที่สอง ดอกบัว
ตัวเลือกที่สามกงจักร
และตัวเลือกที่สี่เสมาครับ
ดอกบัวไม่ใช่ เสมา ไม่น่าใช่
ธรรมจักร กลองจักร
พอเห็นคำถามมันในข้อนี้มันมูมูอยู่แล้ว
ต้องตอบได้อ่าตอบได้อยู่แล้ว
ถ้าลุงปู่พร้อมแล้วจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองดอกบัว

ลุงปูเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งธรรมจักรครับ
เราจะยังไม่เฉลยนะครับเดี๋ยวเราตอบให้หมดทั้งสี่ข้อก่อน
แล้วเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
จ๋ายังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
ลุงจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงปูเลือกหมูหยองขึ้นมาต่อชีวิต
แล้วลุงปูจะเลือกเรื่องไหนให้หมูหยองขึ้นมาตอบครับ

ทำไมลุงเลือกเรื่องนี้เลยล่ะครับเพราะอะไรครับลุง

ถ้าเช่นนั้นเชิญหมูหยองขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หมูหยอง หนูชอบดูหนุมานเหรอลูก

หนูรู้ไหมว่าฮานุมานนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์

มีตัวอะไรมั่งในรามเกียรหนูพอจะรู้ไหมลูก?
มี มยราบ มัชชานุหนุมานส่วนมัชชาครับ

ถ้าอย่างนั้นไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกสิ่งที่ลุงถาม
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หานุมานมีร่างกายสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง เขียว
ตัวเลือกที่สอง เหลือง
ตัวเลือกที่สามขาว
ตัวเลือกที่สี่ แดง

ที่ตาเลือกฮนุมานให้ผม มันเป็นเรื่องง่ายๆครับ

หมูหยองเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามขาวครับ
หมูหยองขอให้โชคดีนะลูกนะครับ

หมูหยองจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่ครู
หยองเลือกแม่คุณให้ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปแล้วหมูหยองจะเลือกเรื่องไหนให้แม่คุณขึ้นมาตอบคำถามครับเหลือเรื่องภาษาอังกฤษหลวงพ่ออู่ทอง
แล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ทำไมเราเลือกเรื่องนี้ให้กับแม่คุณ เพราะแม่คุณเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วครับ
คิดว่าแม่คุณเราจะต้องรู้เรื่องจังหวัดของเรา

ขอเชิญป้าเล็กขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หลานเลือกให้ตรงกับใจที่เราคิดไว้ไหม

เล็กรู้ไหมว่ามีชื่อเสียงเกี่ยวกับอะไรบ้าง

สุพรรณบุรีนี่พ่อเพลงแม่เพลงอยู่กันเต็มเลย

แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใด ไม่อยู่ในคำขวัญจังหวัดสุพรรณบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่ง วรรณคดี
ตัวเลือกที่สองภาษาถิ่น
ตัวเลือกที่สามขนมสาลี
ตัวเลือกที่สี่ พระเครื่อง
ฉันลังเลจะตอบพระเครื่องหรือสาลีดีก็ มัน ก็ลังเลแหละ

เล็กเลือกตอบตัวเลือกที่สี่พระเครื่องครับ
ลุ้นด้วยนะครับว่าป้าเล็กจะสามารถตอบคำถามข้อนี้ถูกหรือไม่ป้า

ให้น้องจัมโบขึ้นมาต่อชีวิตครับ

กับหลวงพ่ออูทอง

เล็กเลือกเรื่องภาษาอังกฤษให้น้องจัมโบขึ้นมาต่อชีวิต
ขอเชิญน้องจัมโบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จัมโบกี่ขวบแล้วลูกปีนี้

ขวบเรียนชั้นอะไรครับ

ปสามหนูชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด

เรียนภาษาอังกฤษด้วยชอบด้วย
เอาละครับจัมโบ้ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ภาษาอังกฤษคำว่าพาปายา คือผลไม้ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งส้ม

ตัวเลือกที่สามสับปะรด
และตัวเลือกที่สี่กล้วยหอมครับ

เอออันนี้เรียกอะไรนี่เรียกอะไรนี่เรียกอะไร
ผมคิดปาปายา คือกล้วยหอมครับ

ถ้าพร้อมจัมโบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

จัมโบเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ กล้วยหอมครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
เรามาเอาใจช่วยกับครอบครัวของคุณลุงปูจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตกับการตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ตรงกลางฝ่าพระบาทหรือฝ่าเท้าบนรอยพระพุทธบาทสลักเป็นรูปอะไร

ถูก
สวัสดีครับ